มีการไปเจอจราเข้สยามครับเป็นสัตว์ป่าที่หายากที่สุดเลย
หรือว่าเป็นจราเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทยดั้งเดิมมาเจอ
หนึ่งตัวครับภายในป่าแก่งกระจานเพชรชบุรีเห็นภาพ
เป็นกล้องในอุทยานเขาเนอะติดตั้งเอาไว้ไปเจอตัวใหญ่มาก
มันเป็นสัญญาณที่ดีที่บอกว่าคืออะไรมันคือความสมบูรณ
อาจจะขึ้นเป็นมรดกโลกได้แห่งใหม่ในอนาคตนะครับ
ภาพนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเขาถ่ายจากกล้องดักถ่ายสัตว์ป่า
ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรี
นะครับคนไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้แน่เพราะว่าตัวใหญ่เหลือเกิน
นะฮะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคุณมณะเพิ่มภูมิบอกว่าจราเข้น้ำจืดตัวใหม่ตัวนี้เนี่ย
จะถูกพบอีกหนึ่งตัวที่บริเวณต้นน้ำของแม่น้ำเพชรชบุรีหรือว่า
เขาเรียกว่าเหนือบ้านโป่งลึกนะฮะแล้วก็บ้านบางกรอย
พร้อมบอกอีกว่าจราเข้น้ำจืดพันธุ์ไทยตัวนี้เป็นสัตว์ป่าที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้ว
เพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยมีน้อยมาก ปัจจุบันเนี่ยเจอมันอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ทั้งหมด
มีเพียงแค่หกแห่งได้แก่อุทยานแห่งชาติปางศรีดา
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่นี่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างบรือในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่ายอดโดม
และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรนั่นเองนะครับ
ค้นพบเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่เนี่ย
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับในการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็ผลักดัน
ผืนป่าแก่งกระจานของเราสู่กลายเป็นมรดกโลกแห่งใหม่ของไทยด้วยครับ
สำหรับจราเข้สยามเป็นจราเข้ขนาดปานกลาง
อันนี้ปานกลางแล้วนะฮะค่อนไปทางใหญ่นะฮะความยาว สามถึงสี่ เมตร
ช่วงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยอายุมันจะสักสิบถึงสิบสองปี
วางไข่ครั้งหนึ่งยี่สิบถึงสี่สิบแปดฟองซึ่งจะขุดหลุมในหาดทรายริมแม่น้ำ
ระยะการฟักไข่ก็ หกสิบแปดถึงแปดสิบห้า วัน
โดยเริ่มวางไข่ช่วงของต้นฤดูฝนประมาณเดือนพฤษภาคมนะฮะ
อันนี้ ขนาดกลางแล้วนะเออถ้ามันใหญ่แบบโตเต็มวัยเต็มที่คงจะใหญ่โตมโหฬารมาก